ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับคุณผู้ชมครับการเตรียมความพร้อมกกตกันหน่อยครับ
พรุ่งนี้ สิบสี่ พฤษภาคมเลือกตั้ง แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
หลายคนหวั่นใจกลัวจะเกิดปัญหาเหมือนตอนเลือกตั้งล่วงหน้าหรือเปล่า
ดิฉันเนี่ยกำลังจะบอกว่าเราพร้อมมากแต่กกตเนี่ยท่านพร้อมไหมคะ
ดูความมั่นใจและการเตรียมความพร้อมหน่อยกันละกันครับ
ที่สมาคมไหหนำแห่งประเทศไทยครับเขตบางรักและอาคารสำนักงานเขตยานนาว
เขาก็เดินทางไปไปตรวจสอบดูครับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการเลือกตั้งพรุ่งนี้
รวมไปถึงกระบวนการในการตรวจสอบก็จะมีการสังเกตการณ์

จากภาครัฐจากเอกชนตัวแทนจากสถานทูต
ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วยนี่นะฮะ

เป็นผอสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง
ในฐานะกำกับการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยบอกว่า
ขอให้ประชาชนโดยเฉพาะชาวกทมทั้ง สามสิบสาม เขตนะครับ
มั่นใจได้เลยว่าเลือกตั้งวันพรุ่งนี้จะไม่มีปัญหา
เหมือนการเลือกตั้งล่วงหน้าเมื่อเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแน่นอน
เพราะเตรียมความพร้อมแบบร้อย
มาตรวจสอบอุปกรณ์วันนี้ก็เน้นย้ำให้ตัวแทนหน่วยเลือกตั้ง
ที่มาตรวจสอบตรวจอุปกรณ์ละเอียดทุกอย่างเลยนะครับ
รวมไปถึงปากกาปากกาที่จะใช้ในการเขียนเครื่องหมาย
ก็ต้องเอามาตรวจสอบดูให้ละเอียด
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวไงฮะว่าปากกาที่ใช้อาจจะเป็นปากกาที่ลบได้
วันนี้ก็เลยให้ตัวแทนไปตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยดี
นี่นะฮะแล้วก็ชี้แจงด้วยว่าไม่ใช่แบบที่มีกระแสข่าวลือ

หลังจากปิดหีบห้าโมงเย็นแล้วก็จะเริ่มนับคะแนนทันที
ในส่วนของกรทมทั้ง สามสิบสาม เขตคาดว่าคะแนนแรกแต่ละเขตเนี่ย
น่าจะรู้ผลช่วงประมาณสักหนึ่งทุ่ม ถึงทุ่มครึ่ง
ก็ประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงครึ่งหลังปิดหีบ
จากนั้นก็จะรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการ
เป็นระยะระยะผ่านระบบของสำนักงานกกต.
ส่วนคะแนนสุดท้ายอย่างที่เลขาธิการกกตประเมินเอาไว้ครับ
น่าจะไม่เกินช่วงห้าทุ่มวันพรุ่งนี้
และแน่นอนครับทุกช่วงคะแนนที่มีความเคลื่อนไหว
และไหลมาเรื่อยคุณผู้ชมก็ติดตามได้เลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีบรรยากาศสดๆที่หน่วยเลือกตั้งด้วย